แก่นเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบเจ็ดปีถูกคนร้ายยิงเสียชีวิตนะยิงเข้าหน้าอกเลย นะแล้วทีนี้ญาติเขาบอกว่าก่อนถูกยิงเนี่ยผู้ตายเพิ่งบอกกับน้าของเขาบอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะให้รู้ไว้นะว่าผมเนี่ยไม่ผิด ค่ะ อื
ปี ถูกคนร้ายใช้ปืนลูกซองยิงเสียชีวิต ที่บ้านอยู่กลางทุ่งนา ในพื้นที่บ้านเหล่านาดีตำบลบ้านว่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้ครับ
เสียชีวิตอยู่ข้างโต๊ะกินข้าวนะฮะ
กินข้าวเนี่ยยังมีขวดพวกขวดสุราแก้วน้ำดื่มอะไรอยู่

นายวงศกรถูกยิงเขาที่กลางหน้าอก
ด้วยปืนลูกซองมีรอยกระสุนอยู่หกจุดนะครับ

ตอนเช้าเมื่อวานนี้ นายวงศกรนั่งกินข้าวอยู่กับเพื่อนสามคน
มีนายโจ้นายยาวแล้วก็นายตูมตามนะแต่ก็ไม่รู้ว่าเขาแยกวงกันตอนไหน
ชาวบ้านเห็นนั่งกินข้าวกันอยู่ตอนเช้าเมื่อวานนี้
ช่วงบ่าย นายวงศกรเนี่ยเข้าไปในหมู่บ้าน แล้วเห็นว่ามีเรื่องทะเลาะวิวาสกับนายโจ้
นะ นายโจ้ที่นั่งกินข้าวกันอยู่เมื่อเช้าที่ชาวบ้านเห็นเนี่ยพอบ่ายไปในหมู่บ้านแล้วเห็นมีเรื่องทะเลาะวิวาทกัน
ชาวบ้านก็มาห้ามแยกออกจากกัน พอช่วงค่ำ นายยาวนะนายยาวนี้บ้านอยู่ใกล้กับนายวงศกรผู้ตายอยู่แล้ว
มาหานายวงศกร แต่พบว่าพอมาถึงนายวงศกรนอนฟุบอยู่ข้างโต๊ะอาหาร
ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรก็ลองไปพลิกตัวขึ้นมาพบว่าอ้าวถูกยิงเสียชีวิตแล้ว
ก็เลยไปแจ้งผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้านก็แจ้งตำรวจ
มีหลานสาวผู้ตายนะครับบอกว่าปกติ นายวงศกร จะมาทำงานแล้วก็พักอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้เป็นประจำอยู่นะฮะ
เหมือนเพิ่นมีปัญหากับคนที่เคยเฮ็ดงานนำประมาณเนี้ยจ้ะ
เหมือนว่า หลักๆคือสิเป็นเรื่องยาแต่คือ เขาเหมือนเพื่อนบอกให้ฟังว่าคนที่
แต่โฟนบอกว่ามันบ่ได้ยุ่งมาประมาณเดือนกว่าแล้ว
มีเรื่องทะเลาะวิวาส ในตอนบ่ายนะครับกับเพื่อนนะฮะ แล้วตอนนั้นเนี่ย
นายวงศกรชื่อเล่นชื่อโฟลกนะฮะ บอกว่าโฟลกเนี่ยขี่จักรยานกลับมาที่บ้าน
สภาพตอนนั้นคือร้องห่มร้องไห้แล้วบอกว่าเอามีดไปไล่ฟันคนมา
แต่พี่ยาวห้ามเอาไว้แล้วก็ดึงมีดออกเนี่ย เดี๋ยวฟังเสียงนะที่บอกเอาไว้นะฮะ สิบอกหน้าคันผมเฮียยังลงไปผมบ่แม่นคนผิดผมคือคนถูกแกก็วางสิเนาะ แกก็
ไปเฮ็ดหยังเขาเฮาก็มีความผิด ก็บอกเขาเนาะ เออคัน ค่ะ ค่ะ
ผิดมาหน้านี่บ่มีหยังสิไปแจ้งกับตำรวจเด้ เออบ่มีหยังก็เลยวาจั่งซี้อย่าเฮ็ด
ผมสิบอกหน้าไว้ ผมเป็นหยังไป ผมคือคนถืกหมอก็วาจั่งสิผู้ใดที่ทำโทษเขาลงโทษเขาก็ให้
มารับเอากรรมนำเขาไปรับแทนเขานำแน่
นี่ก็คือโอ้เสียใจเสียใจหลาย
ตำรวจสพบ้านเป็ดที่ขอนแก่นบอกว่า
ได้สอบปากคำชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่แล้ว

มีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดนะ
แต่ตอนออกมาดูกันไม่เห็น
หรือว่าไม่ได้ยินเสียงรถยนต์หรือว่ารถจักรยานยนต์วิ่งผ่านเลยนะครับ
ในโจ้ในยาวในตูมตามนี่คือสามคนที่นั่งกินข้าวกับผู้ตายที่บ้าน
นะก่อนจะเกิดเหตุช่วงบ่ายที่ไปทะเลาะกับนายโจ้
ตำรวจเรียกมาสอบปากคำทั้งสามคนแล้วนะครับ
ทั้งในโจ้ในยาวในตูมตามทั้งสามคนปฏิเสธหมดนะฮะ ค่ะ
ตรวจปัสสาวะทั้งสามคนปัสสาวะเป็นสีม่วงหมดนี่
ไม่รู้ไปเสพอะไรมาตอนไหนนะครับแต่ว่าถูกแจ้งข้อหาเสพยาเสพติดไว้ก่อน
ตอนนี้คุมตัวไว้สอบปากคำเพิ่มเติมก่อนนะครับ พันตำรวจเอกนพก้าวโสมนัส
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นวันนี้เรียกประชุมชุดสืบสวน
ของจังหวัดขอนแก่นแล้วก็สพบ้านเป็ดนะครับเพื่อวางแนวทางการสืบสวน
ในการจับตัวคนร้ายตอนนี้ตั้งปมไว้สองประเด็นนะครับ
คือเรื่องส่วนตัวทะเลาะวิวาสขัดแย้งส่วนตัว
เนื่องจากนายวงศกรหรือว่านายโฟลกผู้ตายปกติเขาก็จะเป็นคนที่จะมีเรื่องบ่อย
ค่ะ มีเรื่องบาดหมางบ่อยนะฮะ ลักษณะของการพูดการจาอะไรพวกนี้นะครับ
อีกประเด็นก็คือเรื่องในวงการยาเสพติด มีสองประเด็นนี้ยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้ง
ซึ่งตอนนี้ตำรวจได้เรียกสอบปากคำผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์
หรือคาดว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องไปแล้วประมาณสิบปาก ทั้งหมดยังไม่ให้การที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีนะครับ
โดยเฉพาะสามคนที่อยู่กับผู้ตายตอนเช้าที่มีชาวบ้านเห็น
คือในโจ้นายยาวนายตูมตามนะตามคำให้การเนี่ย
ปฏิเสธกันหมดและยังไม่มีประโยชน์ต่อรูปคดี ค่ะ
อย่างในโจ้ที่ชาวบ้านบอกเห็นมีเรื่องทะเลาะชกต่อยกับผู้ตายในช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้
นายโจ้ก็ยังไม่ให้การอะไรก็ยังปฏิเสธนายตูมตามคือคนที่มาหาผู้ตายตอนค่ำ
แล้วพบว่าฟุบอยู่คนเดียว นั่งอยู่คนเดียวฟุบอยู่คนเดียว
แต่นายตูมตามบอกว่าเขาเห็นอยู่แบบนั้นเขาก็กลับไป
เขาเห็นว่าอยู่คนเดียวนั่งกินข้าวอยู่คนเดียวเขาก็กลับไป
ขณะที่นายยาวมาหาหลังนายตูมตามแล้วบอกว่าเห็นผู้ตายเนี่ยนอนคว่ำหน้าอยู่
ก็เลยไปพลิกดูพอพลิกดูอ้าวถูกยิงตายนะครับ
เบื้องต้นตำรวจเชื่อว่าคนก่อเหตุต้องเป็นคนที่สนิทสนมกับผู้ตาย
และไปมาหาสู่เป็นประจำแต่ยังไม่รู้ว่าใคร
น้าของผู้ตายบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับบอกว่า
หลานชายมีประวัติเสพยาเสพติดจนถูกตำรวจจับ
แล้วประกันตัวออกมาซึ่งหลานบอกว่าจะกลับตัวกลับใจ
แล้วเดี๋ยวจะไปทำงานรับเหมากับเพื่อน ก็ออกมาจากเพื่อนได้ประมาณหนึ่งเดือนนะ
ที่ทำงานรับเหมากับเพื่อนเนี่ยก็ออกมาได้หนึ่งเดือน
มารับจ้างเฝ้าที่ที่เป็นที่นาให้กับญาติตรงจุดเกิดเหตุนั่นแหละ
เพราะบอกว่าไม่อยากกลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีก
หลานบอกว่าถูกเอาชื่อไปแอบอ้างก็ยังไม่รู้ว่าแอบอ้างเรื่องอะไรนะ
ส่วนหลานเนี่ย พ่อกับแม่แยกทางกันแม่เสียชีวิตไปแล้วพ่อเป็นอมภาษณ์นะ
ก็มีน้าเขาเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กตอนนี้น้าก็เลยอยากให้ตำรวจเนี่ยจับตัวคนร้ายให้ได้
แต่เพื่อนสามคนเนี่ยเขาก็ตรวจปัสสาวะก็มีเรื่องของยาเสพติดหมด